กับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะช่วงนี้ฝนตกไม่ทั่วฟ้านะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะอากาศของประเทศเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย
เป็นพื้นที่ติดทะเลทำให้มีความพันพวนของสภาพอากาศสูงค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ
จะมีฝนตกหนักในช่วงนี้ค่ะเกิดจากลมตะวันออกที่พัดแรงเข้าสู่ภาคใต้นะคะ
ทำให้ถ้าเกิดพื้นที่ตรงไหนที่มีฝนฟ้าขนอง
ส่งผลให้มีคลื่นสูงถึงสองเมตร
ชาวเรือยังคงเดินเรือได้ค่ะแต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ
ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนแต่ที่เมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา
มีหิมะตกหนักค่ะทำให้พื้นที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะทั่วทั้งเมืองเลย
นอกจากนี้ยังส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุรถชนวินาศสันตโรกว่า ห้าสิบ คัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ส่วนที่ประเทศไทยของเราช่วงนี้ถนนโล่งนะคะ
เนื่องจากมาตรการกักตัวนั่นเองแต่ถ้าคุณผู้ชมจำเป็นต้องออกไปไหนเนี่ย
อย่าลืมใช้ความระมัดระวังในการขับรถใช้ถนนกันด้วยนะคะ
เหมือนเดิมเลยจะประมาทไม่ได้เลยนะคะในช่วงนี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ